โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะก็มีการแถลงยืนยันนะครับว่า
การปั๊มหัวใจนั้นไม่ทำให้ตับแตกนะครับ

แถลงชี้แจงขั้นตอนการประถมพยาบาลช่วยเหลือ

ผู้ต้องหาทุจริตออกเอกสารสิทธิ์ครอบครองที่ดิน
จังหวัดภูเก็ตและพังงาที่ผูกคอเสียชีวิต
ในห้องควบคุมตัวผู้ต้องหากรมสอบสวนคดีพิเศษ

วันที่ สามสิบ สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ
โดยแถลงว่าโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ

ขอให้โรงพยาบาลจัดชุดแพทย์ฉุกเฉินไปช่วยเหลือด่วน

ก็พบนายธวัชชัยอยู่ในภาวะวิกฤต
จึงรีบช่วยฟื้นคืนชีพในทันที
ก่อนนำตัวเข้ารักษาที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ
และในเวลา หนึ่งนาฬิกาสามสิบสามนาที
ครับก็อีกประมาณสัก ยี่สิบ นาทีต่อมา
ร่างของนายธวัชชัยก็ถูกพามาถึงห้องฉุกเฉิน
และพยาบาลช่วยฟื้นคืนชีพ
ซึ่งชีพจรนั้นก็กลับมาในระดับหนึ่ง

เจ้าหน้าที่จึงย้ายคนไข้ไปยังหน่วยฉุกเฉิน
เพื่อที่จะช่วยเหลือต่อไปนะครับ
พร้อมให้ยาช่วยกระตุ้นหัวใจร่วมด้วย
และปั๊มหัวใจนานร่วมหนึ่งชั่วโมง
แต่คนไข้ไม่มีชีพจรตอบสนอง
จึงบอกกับญาติว่าคงไม่สามารถช่วยเหลือคนไข้ได้นะครับ
กระทั่งเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ขณะเดียวกันครับพลตรีนายแพทย์เหรียญทองยืนยันว่า
ปั๊มหัวใจไม่สามารถทำให้ตับแตกได้
จากหัวใจและตับนั้นอยู่คนละตำแหน่งกัน

ต่อให้ไม่มีความชำนาญก็ไม่กระทบกับตับอย่างแน่นอน
อาจจะมีเพียงอุบัติเหตุจากซี่โครงหักก็เท่านั้นครับ
ขณะที่บรรยากาศในงานชะพนักกิจศพหรือว่างานเผาศพในวันนี้นะครับ
ตามกำหนดการเดิมซึ่งน้องชายของผู้เสียชีวิตเนี่ยได้กำหนดเอาไว้
ว่าจะจัดที่วัดบางหลวงจังหวัดปฐุมธานี
กำหนดในตอนแรกก็คือจะต้องเผาในวันนี้สุดท้ายก็เลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนดนะครับ
ส่วนหนึ่งก็เกิดมาจากความกดดันที่สังคมนั้นจับตามองเรื่องสาเหตุการเสียชีวิต
ประกอบกับทางวัดไม่สามารถจะเผาศพบุคคลที่ตายแบบผิดปกติได้
ซึ่งเป็นประเพณีของทางมอน ที่จะต้องมีการเก็บศพเอาไว้จนกว่าจะทราบข้อเท็จจริงและคดีจะสิ้นสุด
ร้องขอให้เลื่อนการเผาศพออกไปก่อน
ส่วนสาเหตุการตายและผลการชนะสูตรศพนั้นพร้อมที่จะยอมรับ

หรือยืนยันข้อเท็จจริงเกี่ยวกับสาเหตุการเสียชีวิต

ได้ข่าวมาว่าผมได้รับความกดดันอะไรอย่างไร
มีผลประโยชน์อย่างไรหรือเปล่าที่จะรีบ เผาซะ
ผมก็เลยเนี่ยตัดสินใจแล้วก็หลวงพ่อก็ทางเจ้าวาดนะ
ขอให้เป็นอย่างนั้นเถอะให้เก็บไว้ก่อนหลวงพ่อของพ่อขอไว้
ดังนั้นในวันนี้เมื่อไม่ได้มีการเผาศพ
ตามที่กำหนดเอาไว้นะครับก็ทำให้ต้องมีการจัดพิธีเป็นเผาหลอก
วางดอกไม้จันทร์ก่อนจะนำศพเข้าโลงเก็บเอาไว้
กว่าญาติจะมารับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาอีกครั้ง
โดยตลอดงานก็มีญาติเข้าร่วมพิธีเพียง สี่ถึงห้า คน

ไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปครับ